สวยไม่อยู่สวยแบบฉุดไม่ไหวแล้วจริง
พี่แจ๊กกะลีนมั้งไม่ใช่นะคะ
ตลกชื่อดังคนนี้นะคะพี่ส้มเช้งค่ะ

ส้มเขาทำทัวร์ศัยกรรมเขาก็ต้องบินไปส่งลูกค้าด้วยตัวเองเนี่ยแหละค่ะ
แล้วทีนี้ไปไงคุณผู้ชมก็บินไปเองค่ะ
แล้วบินไปเองอ้าวที่ฉันนั่งรอทำไมเฉย
ก็เติมมันซะเลยล่ะคะไม่เสียเวลาคุณผู้ชม
ก็ล่าสุดเดี๋ยวให้ดูคุณผู้ชมที่เห็นเป็นรอยปากกาวงอยู่เต็มไปหมดเนี่ยค่ะ
ไม่ได้เขียนเล่นนะคะ ตรงนั้นแหละค่ะฉันจะเพิ่มความสวยให้มันเปล่งปลั่งขึ้น
พูดง่ายภาษาชาวบ้านก็คือเติมไขมันเข้าไปนี่นะคะ
เข้าสู่กระบวนการเติมไขมันที่หน้าเนี่ยแหละค่ะทำให้หน้ามันดูเด็กขึ้น
เขายังมีปัญหาเรื่องใต้ตาอยู่ค่ะยังมีรอยบุ๋มอยู่ค่ะ
เลยต้องเติมเข้าไปค่ะ เอาไขมันตัวเองเติมเข้าไปมันไม่อันตราย
ใช่นะคะส่วนที่ใครดราม่านะคะว่าอ้าวพี่สมเจง
เห็นไปแล้วทำอีกไม่กี่เดือนผ่านไปแล้วทำอีก
แล้วว่ามันคืออะไรกันแน่ค่ะ พี่ส้มเช้งบอกเองเลยนะคะ จ้า
ว่าไม่ต้องดราม่าค่ะเพราะว่าความสวยเนี่ยมันรอไม่ได้จริง
สวยไม่หยุดชุดไม่อยู่ค่ะ
ที่ mark ๆไว้อย่างนี้คือเดี๋ยวส้มจะเข้าไปเติมไขมันนะคะ
เป็นไขมันสเต็มเซลล์นะคะ ก็บอกคุณหมอไปว่าอยากได้ตรงช่วงหว่างคิ้วตรงนี้นะคะ
อย่าเพิ่งดราม่าว่าเอ้ยทำไมฉันมาทำอีกแล้วอย่าเพิ่งนะ
ทุกคนดูนะ เดี๋ยวมันจะมีความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน
ใต้ตาเรามีความแบบเป็นบุ๋มนิดนึงก็เดี๋ยวจะต้องใส่ลงไปด้วยนะคะ
แค่นี้เลย เดี๋ยวเจอกันหลังจากที่ทำตอนนี้เห็นไหมครับตุ๋ยออกมา
คุณผู้ชมพี่ส้มเช้งบอกแล้วนะคะว่าเดี๋ยวเติมไขมันที่หน้าเสร็จเมื่อไหร่จะมาเปิดหน้าโชว์ทันทีค่ะ
บันเทิงไทยรัฐนะคะ ในฐานะที่เราก็เป็นหนึ่งในลูกทัวร์ศัลยกรรม
ความฝันที่อยากทำฝันนั้นฉันต้องไปถึง
จะไปสัมภาษณ์นะคะแล้วก็จะไปขอส่วนลดค่ะ
หรือได้มีโอกาสไปอันนอเซโยคัสสามีดา
ว่างเหรอ ว่างเหรอ ไม่ใช่หมายถึงคิวนะ ยังมีตรงไหนว่างให้เติมอีกเหรอหน้าเนี่ยฮะ ทำหน้า
มีไหมมีไหม มีไหม ไม่ช่วยหรอกซ้ายขวาไม่ช่วยกันหรอก ข้างหลังฉันมีมีดเขาเพื่อนแทงหลังหรือเปล่า
แซวเล่น สวยแล้ว ก็แผลสดอยู่นะ สวยที่ใจมันไม่พอต้องสวยที่ศัลยกรรม

เล่นจะซูมเยอะจะซูมเยอะ เรื่องความสวยรอไม่ได้ใครสะดวกตรงไหนทำเลยจ้า ทำไปเลย